พื้นที่ท้องสนามหลวง สี่สิบ ไร่ ถูกใช้เพื่อจัดสร้างพระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระเมรุมาตรใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมร่วมสมัยรัชกาลที่เก้า
โดยเป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด กว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
ตรงกลางเป็นบุษบกใหญ่ยอดปราสาทเจ็ดชั้น เชิงกลอน รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็กที่มุมทั้งสี่
วางลดหลั่นกันลงมาให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุดมีทั้งหมดสี่ชั้นแต่ละชั้นตกแต่งแตกต่างกัน
ก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรมกรมศิลปากรผู้ออกแบบพระเมรุมาตรสถาปัตยกรรมอันสวยงามสมพระเกียรติที่สุดนี้
ใช้แนวคิดการจัดวางยอดมาจากพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยบุษบกใหญ่ที่อยู่กึ่งกลางเปรียบดังเขาพระสุเมนหมายถึงศูนย์กลางของโลกหรือจักรวาล
ตามคติความเชื่อแบบพราหมณ์ อันเป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณในภพภูมิต่างๆ และบรรดาองค์ทวยเทพ
บริเวณเชิงเขาพระสุเมนเป็นที่ตั้งของป่าหิมพานต์มีสัตว์หิมพานต์น้อยใหญ่และสระอโนดาต
ส่วนบุษบกน้อยใหญ่ที่รายล้อมนั้นเปรียบได้กับทิวเขาทั้งเจ็ดรายรอบเรียกว่าสัตบริภัณฑ์คีรี
และหากกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ตามความเชื่อทางพราหมณ์นั้นก็ทรงเป็นสมมุติเทพสถิตบนเขาพระสุเมนที่จุติลงมายังโลกมนุษย์
เมื่อเสด็จสวรรคตก็มีการจัดพระราชพิธีส่งดวงพระวิญญาณกลับสู่เขาพระสุเมรุดังเดิม
สำหรับสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรนั้น ประกอบด้วยพระที่นั่งทรงธรรมหนึ่งองค์ ศาลาลูกขุนหกหลัง ทับเกษตรและทีม
ขณะที่ภูมิทัศน์ของมณฑลพิธีและบริเวณโดยรอบจะถูกเนรมิตให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน